ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับช่วงค่ำวันนี้จะลงสนามพบกับเวียดนามในศึก
ชิงแชมป์อาเซียน รอบชิงเกมแรกครับ ไทยมีสถิติเกมรุกดีที่สุด
แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องขาดดาวซันโวอย่างธีรศิลป์ แดงดา เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ
ย้ำเวลากันหน่อยนะครับไทยจะไปเยือนเวียดนาม
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนเมื่อวานมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกม มาโนโพลกิ้งกุนซือของทีมก็มองว่าเกมนี้น่าจะแตกต่างจากการเจอกับครั้งที่ผ่านมาเยอะ
เพราะว่าเวียดนามเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ครับ มีเวลารวมตัว สอง เดือนที่ได้ซ้อมร่วมกัน
ผู้เล่นก็ฟูลทีมเลยแล้วก็มีนักเตะที่ดีที่สุด
ส่วนไทยก็มีนักเตะในคุณภาพเช่นกันครับในชุดนี้
ก็เชื่อว่าจะทำเป้าหมายที่วางไว้คือการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
มาโน่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้มาเพื่อตั้งเกมรับต้องการเล่นตามแนวทางของไทย
ส่วนกฤษดากาแมนครับก็บอกว่าทุกคนคาดหวังจะทำผลงานให้ดีในนัดชิงเกมนี้
นอกจากนี้ครับกฤษดายังกล่าวถึงเหงียนเทียน
มีวิธีในการที่จะหยุดเขาแน่นอนครับแม้ว่าจะยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก หก นัด
แล้วก็เป็นรองดาวซัลโวในรายการนี้อยู่ด้วยครับ
ก็เผยว่าได้คุยกับคิมพันกรกุญซือมาเลเซียครับ
เพื่อปรึกษาในหลายเรื่องเลยเพราะว่า
คิมพันกรเนี่ยศึกษารูปแบบการเล่นของไทยมาเป็นอย่างดี
แล้วก็มีประสบการณ์กับการดวลกับไทยในหลายๆเกมในปีนี้นะครับ
เป้าหมายคือต้องการที่จะคว้าชัยให้ได้นะครับ
แล้วก็ปฏิเสธแนวคิดที่มีการโจมตีว่าเวียดนามเนี่ย
เก่งแต่การเล่นเกมรับ เพราะว่าเกมรุกเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันครับ
มาดูวาทเด็ดกันหน่อยครับของสองกุนซือก่อนเจอกันในเกมนี้นะครับ
มาโน่ก็บอกว่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่มีสถิติเกมรุกดีสุด
กับเกมรับดีสุดในรายการนี้ ไทยเป็นทีมที่มีเกมรับดีสุดอันดับสอง
เวียดนามก็เป็นทีมที่มีเกมลุกดีสุดเป็นอันดับสอง
เป็นคู่ชิงที่ควรจะเกิดขึ้น ส่วนปาร์คฮังซอก็พูดสั้นๆนะครับว่า
ไทยไม่มีสตาร์หลายคนครับอย่างชนิดสงกระสินเอง
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีเหงียนคองเฟืองเช่นเดียวกัน
ก็ไปฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงอย่างมิดินสเตเดียมนะครับ
การฝึกซ้อมครั้งนี้ก็มีสื่อของเวียดนามมาทำข่าวเยอะมากๆนะครับ
ซ้อมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าธีรศิลป์ แดงดา ดาวซัลโวของทีมยิงไปแล้ว หก ลูก
ก็ได้รับบาดเจ็บจากเกมที่เจอมาเลเซียในบ้านของเราครับในเกมล่าสุด
ก็ต้องแยกซ้อมเดี่ยวต้องลุ้นว่าจะผ่านความฟิตหรือเปล่า
เกมนี้ไทยอาจจะต้องปรับทัพเนื่องจากมีห้าแข้งเนี่ย
โดนใบเหลืองคาดโทษมาก่อนนี้แล้วครับก็ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอยู่เย็น
พันษาเหมวิบูลย์ สุพนันบุรีรัตน์เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็เวเทพป้อมพันธ์ด้วย
มาคาดการณ์และตัวจริงกันหน่อยครับของช้างศึกในเกมนี้ระบบ สี่ สาม สาม ครับ
กองหลังก็ประตูก็เป็นกำพลปฐมอัคกุลนะครับกองหลังสี่คนมี
ศาสหายประโคนกฤษฎากาแมน พันสาหิวิบูลย์แล้วก็สุพรรณบุรีรัตน์
มิดฟิลด์สามคนใช้สรัตอยู่เย็น เทียทรบุญมาทัน เพียดลฉ่ำรัศมี
แนวรุกก็มีบดินทร์ผาลา เอกนิษฐ์ปัญญา แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ
มาแล้ว สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ชนะไป หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง ครั้งครับ
ต่อกันเลยครับที่นายนาธีคงสุขครับผู้สื่อข่าวสายกีฬาฟุตบอลไทย
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับที่ได้มีการติดตามการทำข่าวฟุตบอลไทยมาหลายสิบปี
เขาก็มองว่ารอบชิงนัดแรกเป็นงานที่ยากมากของไทยครับเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่าง
ไม่ได้เอื้อให้กับช้างศึกเลย แล้วก็ไทยมีเวลาเตรียมทีมน้อยครับ
เพิ่งบินไปถึงรวมถึงเจ้ามุ้ยธีรสินเองก็ต้องเช็คฟิตอยู่
ถึงแม้จะเจ็บไม่เยอะแต่ว่าก็จะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ไม่ควรจะบุ่มบามบุกนะควรจะดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นยังไง
ดังนั้นแฟนบอลเนี่ยก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าเกมมันจะ
อาจจะอึดอัดไปสักนิดนึงอย่างไรก็ตามเนี่ย เกมเนี้ย
พี่ก็คิดว่าผลมันออกมาเนี่ยถ้าให้ดีที่สุดก็คือเสมอ
กลับมาแบบมีสกอร์นะเราจะทำให้เราได้เปรียบในในนัดที่สอง
ส่วนศักยภาพเนี่ยพี่ว่านักฟุตบอลของเราสู้ได้อยู่แล้วแหละ
อยู่ที่ว่าเกมนี้เราจะต้องมีสมาธิตั้งแต่นาทีแรกเลย
ยันเก้าสิบนาทีนะ รวมทั้ง การควบคุมอารมณ์
ก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเข้าหนักแน่นอนเขาเล่นหนักมาตลอด